เลขหงเลขห้ามาข่าวของเชอรี่เลขห้ายังอยู่เหมือนกัน

ข่าวนู้นห้าข่าวนี้ก็ห้าเหมือนกันไม่รู้ห้าตอนไหน

ไปดูคลิปไปดูภาพกันก่อนดีกว่า

เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชม ดู กินไอติมยังไง

ติ๊กขอกินไอติมแบบไม่สนใครเลย

นี่คือตำนานสัมภาษณ์ยังไงให้โลกจำคุณผู้ชมค่ะ
แกก็ร้องเออเอาสิไม่มีใครเหมือนจริง

ติ๊กแกก็เป็นคนชิลสบายแบบนี้เนาะ
สร้างเสียงหัวเราะในกองถ่ายเพื่อนในกองว่างี้
แล้วบทบาทของแกในเรื่องนี้พี่ติ๊ก

หยอดมุกให้นักข่าวเสร็จสับนะบอกว่า

พี่ติ๊กนี่นะเล่นเป็นน้องพีคเนี่ยตอนเด็ก

ไม่ผิดพี่ติ๊กเขาบอกเขาเล่นเป็นกองทัพพีคตอนเด็ก

ปัจจุบันนี้พี่ติ๊กประมาณเลขห้าเลขหกไปแล้ว

จัดก็บอกว่าเอานะพี่ติ๊กแกก็ประมาณนี้แหละ
ทำความเข้าใจความเป็นแกหน่อยแล้วกัน

เราก็พาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจกับแกเลยดีกว่า

เรื่องสถิติชอบเรื่องตัวเลข
สัยนักข่าวดูจากสถิติวันเกิดไปเรื่อย
เราไปเจาะไมค์เขาเนี่ยเขาก็เจาะไมค์เราเหมือนกันนะ
เข้าตำราคืออะไรรู้ไหมแผนของพี่
ข่าวพยายามนะคุณผู้ชมที่จะไม่หลงกล
คราวนี้กลับไปถามเรื่องชีวิตส่วนตัวใหม่
แต่อยู่ดีพี่ติ๊กก็ด้านไปโผล่ออกเรื่องตัวเลขที่ชอบเฉยเลย

สถิติพี่ติ๊กงวดนี้เป็นเลขอะไรไปฟังจ้ะ
แต่เมื่อกี้เขาวัดไอ้นี่ให้ผมดูเนี่ย

เขาวัดความยาวได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะเจ็ดสิบสาม

และไอ้กากบาทที่วัดข้างคู่กันเนี่ยมันได้ห้า

อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้จะทำไงก็

แต่นั้นหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม

เล่นไอ้ ไม่ดี ไปเลยห้าร้อยได้สองตัว

ต้องกลับถ้าไม่กลับต้องก็เดินหน้าอย่างเดียว

พี่โทรแต่งไปแล้ว

ครั้งที่สามมันไม่เหมือนเดิม

เทียบเลขคู่กันไปแนวนั้น

เห็นพี่ติ๊กทานไอศครีมอยากจะทานไอศครีม
ด้วยช่วงนี้ร้อนนะคะเออนะคะ

ดูเยอะเกินพูดอะไรนะ